ท่านผู้ชมครับสายตรวจของสพเมืองอ่างทองเนี่ยไปเจอรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยนะครับ
คือไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วคนขี่ก็ท่าทางมีพิรุษ
เรียกให้หยุดตรวจค้นก็ไม่ยอมหยุดนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยขี่รถหนีเจ้าหน้าที่นะ
เจ้าหน้าที่ก็ไล่ตามนะครับไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ทุกผู้ชมครับสายตรวจของสอบพ่อเมืองอ่างทองเนี่ยไปเจอรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยนะครับ

สุดท้ายเนี่ยขี่รถหนีเจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมหยุดนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยขี่รถหน้าที่ก็ไม่ยอมหยุดนะฮะ

เฮ้ยมียาไง ไม่มีครับ มีไหม

นี่เห็นไหมหนีไม่คิดชี
วิตเลยค่ะแผ่นป้าย

ใส่ บอกให้หยุดก็ไม่หยุด

ค่ะ ดีนะไม่ตายเอานะ
นี่ฮะกล้องติดหมวกกันน็อก
ของสายตรวจสพเมืองอ่าง

ชายคนนี้ขี่แบบบิดเครื่อง
แบบไม่คิดชีวิตนะครับตาม

แก้วที่จังหวัดอ่างทองนี่นะ
ตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ

ถนนนะฮะ คือตอนที่ชนไปแล้ว

นี่แล้วก็มาถูกดักจับ
ได้ตรงนี้นะครับ ไม่รอดนะฮะ
ถูกจับเอาไว้ได้ สายตรวจส
เมืองอ่างทองบอกว่า

ก็พยายามขอเรียกตรวจสอบนะครับ

แต่ว่าสุดท้ายก็ตามจนทัน

ผมตาม

กัดเรียกสองศูนย์ครับสองศูนย์

เขาจะเหมือนว่าจะ ออกออกขวาออกขวาแล้วมันตัดหน้ารถเขาไงแล้วทีนี้ผมเบรกน่าจะเบรกแหละเบรกแล้วล้ม
แล้วเขาก็ลุกวิ่ง แล้วก็บัดดี้ผมก็ลงวิ่งไล่ คนที่

ภาพว่าเสพยาบ้ามา

ส่วนจักรยานยนต์ก็

หนีแบบไม่คิดชีวิตเลย อ่า